ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้บนท้องถนนนะคะน่าตกใจค่ะ
บนถนนบรมราชชนนีขาออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไป
นครปฐม มีรถของครอบครัวนึงเขาเพิ่งกลับจากทำบุญนะคะ
ครับอยู่ดีดีมีรถเอสยูวีบีบแตร่ใส่เปิดกระจกโวยวาย
แล้วชักปืนออกมายิงใส่แล้วขับหนีไป
โอ้โหผู้เสียหายบอกงงมากไปทำอะไรให้เนี่ย
แล้วก็ในรถของผู้เสียหายมีเด็กอยู่ด้วยนะคะ

ขับตามมานี้แล้วจะถ่ายรูป เฮ้ยพอเหอะ ปืน ไม่ได้ไม่ได้อันตรายเดี๋ยว จะเอาติดคุก ขับไปขับออกขวาไป ไอโลดูดูดูเลขทะเบียน เฮ้ย เจ้มันมีปืนเจ๊อยากตายเหรอ ป้าพอเหอะ ไม่ใช่มึงไม่ได้ถ่ายไปตั้งแต่ทีแรก ใครจะไปรู้ว่ามันจะยิง เฮ้ยป้าพอพอเหอะ เราขอเหอะป้าอยากตายกันทั้งบ้านใช่ไหม
นี่พยายามจะห้ามกัน แต่ก็ดีแล้วนะฮะ
ใช่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องค่ะต้องใจเย็น
อย่าไปสู้อย่าไปอะไรคือเขามีปืนอะ
แลกไปไม่คุ้ม โอ้ นี่นะคะเจ้าของคลิปเขาบอกว่า
เขาขับรถมาในเลนซ้ายสุดครับคู่กรณีคือรถฟอร์ดเอเวอเรส

แต่ติดรถเจ้าของคลิปที่ขับมาในเลนซ้าย

ต้องชะลอให้รถเจ้าของคลิป

เรื่องมันแค่นี้เลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

รถคันนี้ตามลูกศรสีแดงนี่นะคะ
เหมือนกับรถฟอร์ดสีแดงไม่พอใจ

เปิดกระจกโวยวายด่า

แล้วในรถเจ้าของคลิปที่เป็นผู้เสียหาย
มีเด็กมีผู้ใหญ่คือมากันเป็นครอบครัว

มาไล่ยิงกันแบบนี้เหมือนกับจะเอาให้ตายเลยเหรอ
สุดท้ายเขาก็เร่งเครื่อง

เพราะพฤติกรรมแบบนี้เป็นอันตรายกับสังคม

ไม่ได้ขับไปเองหรือคนขับในวันนั้นมันเกิดอะไร
ยังไงขึ้นเนี่ยก็บอกเพิ่มเติมมาได้นะ
ทางที่ดีก็ควรจะไปพบตำรวจนะคะ
แล้วก็ไปชี้แจงว่าตกลงมันยังไงกันเนี่ย
เพราะว่าฝั่งนี้เขาแจ้งความแล้วนี่ อ่า ค่ะ